ช่วงนี้หลายคนต้องฝึกอาชีพใหม่
ฝึกทักษะความสามารถพิเศษที่เราซ่อนอยู่โดยเฉพาะจากติ๊กต๊อกนี่แหละ
เขามีอาชีพผู้ประกาศคุณผู้ชมค่ะ
เชื่อว่าหลายคนที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยอาจจะอยากมีความฝันนะ
เป็นพิธีกรเป็นผู้ประกาศ
แล้วเวลาผู้ประกาศเขาอ่านข่าวเก่งเนี่ยเขาทำยังไง
บางที่บางคนบางสถานีเขามีเคล็ดลับในการอ่านพร้อมเตอร์

พรอมเตอร์ก็คือเป็นหน้าจอขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็จะมีเอ่อ
ภาพเคลื่อนไหวเป็นคำเป็นข้อมูลให้ผู้ประกาศข่าวได้ช่วยอ่าน
มันเป็นข้อมูลเยอะมันจำไม่ได้
ฮิตกันมากคุณผู้ชมค่ะคนบันเทิงหลายคนก็เลยสารฝันการเป็นนักข่าวการเป็นผู้ประกาศข่าว

ดาราดังก็แห่ไปเล่นกันเยอะเลยใครถนัดภาษาอังกฤษ
ทั้งคุณใบตองนะใบตองตลอดข่าวเราเนี่ย
เห็นคุณมิ้นก็เห็นนี่ คุณมิ้นเขาเก่งอยู่แล้วนะคะไทยรัฐทีวีของเราส่งเข้าประกวดไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ถ้าใครไม่ไหวโซนภาษาอังกฤษไม่เป็นไร ฝั่งบ้านเราคุณผู้ชมจัดมาให้เหมือนกันค่ะ
มาทั้งทีภาษากลางมันง่ายไปรายงานข่าวว่าวเป็นภาษาอีสานกันโลดจ้ะแม่

มีผู้ใดม่วนอีหลีกันบ้างนะฮะร่วมมาแล้วจ้า ไปซ้อมเบิง เอาโลดจ้ะ
สำนักข่าว สวัสดีค่ะคอยเอ็มอีแวปากแพแวผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวนกตัดแต่บินข้ามปลายตา
มื้อนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า คนติดหลายอีหลีอีหลอกระดอกกระเดีย
ทะลุพันพนาวิธีป้องกันโควิดเดอซุมซูงดเลาะซุมเจ้าอย่าสู้เลาะลายยิงเลาะยิงแผ่กระจายเป็นแต่ยานค่ะ
อยู่แบบมอมแมะเข้าใจบ่มอมแมะคือแปลว่าอยู่เฉยๆนั่นล่ะเวลาสิจกอีหยังก็ให้ล้างมือให้สะอาด
ด้วยสบู่และแอลกอฮอล์สิได้เมียนโควิดให้มันตายอากหลักจบข่าวเด้อจ้าค่อยได้รายงาน
ลองอ่านดูอะเชอรี่ พี่แจ็คลองดูพี่แจ็คลองดูภาษา
วัสดีคอยชื่อแจ๊กกะลีนเด้อผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวนอกแต่ติบินเข้ามาปลายตาล
มือนี่สถานการณ์โควิดสิบเก้าคนติดไรอีหมีอีดอก กระเดือก นกแตกอะไรนะ
ทะเลาะพันพนะวิธีการป้องกันเด้อซุ่มเฮางดเลาะซุ่มเจ้าอย่าซุ่มเลาะ
โอ้ยแต่ว่ายิ่งแพร่กระจายเป็นตะย่านคักอีหลีเนาะพ่อแม่พี่น้อง
จบข่าวจากแจ๊กกะลีนบันเทิงไทยรัฐเด้อ
ค่ะ คุณนี่มันอีสานปลอมชัดๆเลย